ในประเทศจีนได้เปิดบริการรถไฟฟ้าใต้ดินชั้นธุรกิจขึ้น
คำว่าชั้นธุรกิจก็คือมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันค่ะผู้โดยสารบางท่านนะคะไม่พอใจ
เพราะว่าชั้นนี้ไปทำให้ตู้โดยสารอื่น
มีจำนวนผู้โดยสารแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
รถไฟฟ้าใต้ดินในเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน
เปิดให้บริการที่นั่งชั้นธุรกิจ สอง ตู้โดยสารจากทั้งหมด แปด ตู้โดยสารนะคะ
ในรถไฟฟ้าใต้ดินสาย สิบเอ็ด นี้

แล้วก็เปิดใช้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
และตัวโดยสารจะมีราคาแพงกว่าปกติถึงสามเท่า

ซึ่งการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินชั้นธุรกิจนั้น
ทำให้ชาวเซินเจิ้นผู้ใช้บริการอยู่แล้วไม่พอใจค่ะ
เพราะว่าตู้โดยสารของชั้นธุรกิจมักจะว่างเป็นส่วนใหญ่
ทำให้ตู้โดยสารอื่นมีปริมาณผู้โดยสารที่แน่นขนาดมากกว่าปกติ
โดยผู้ใช้งานบางรายบอกว่า
รถไฟฟ้าใต้ดินเป็นการเดินทางระยะสั้น
ไม่เหมือนกับการเดินทางของเครื่องบินและรถไฟ
ผู้โดยสารทุกคนควรได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ขณะที่อีกฝากหนึ่งของผู้ใช้บริการชั้นธุรกิจกลับมองว่า
โดยสารชั้นธุรกิจนั้นมีคนใช้งานไม่หนาแน่น
ทำให้ช่วงเวลานี้ได้มีโอกาสพักผ่อนค่ะ
ซึ่งการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินชั้นนี้ในช่วงแรก
ยังคงอยู่ระหว่างการทดลองเปิดใช้บริการ
และยังคงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตค่ะ

เพราะว่าเรานั่งกันสั้นเกินไป
เอาแบบตู้ธรรมดาก็พอแต่ว่าให้มีเยอะแล้วก็หลายสายหน่อยนะครับ